คุณผู้ชมคะมาดูเคสนี้กันต่อค่ะเป็นความคืบหน้าของแก๊งจีน
ที่เป็นคนจีนอ้วนผอมผู้ชายสองคนมีการเหมือนกับเป็นการลวงสาวจีนนะคะ
เข้าไปในลิฟต์ไปในคอนโดของเธอแล้วเดินประกบแบบนี้ด้วย
คนหนึ่งเดินด้านหน้าคนหนึ่งเดินด้านหลัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนคาบเกี่ยวไปจนถึงคืน
เช้าวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ
คนก่อเหตุสองคนแก๊งจีนอ้วนผอมเนี่ย
คนแรกคือนายจางจี้หมิงรูปร่างเขาจะผอมหน่อยเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ในลิฟต์คอนโดอยู่กับผู้เสียหายในลิฟต์ด้วย
ส่วนอีกคนนึงคนก่อเหตุที่ลักษณะอ้วนหน่อยก็จะเป็นนายสู้เวยนะคะ
นายซูเวยค่ะรูปร่างก็จะอ้วนนิดนึงเธอลวงผู้เสียหาย
คือลวงผู้เสียหายเป็นสาวชาวจีนวัย ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปในคอนโดชั้น สามสิบ
เป็นคอนโดย่านห้วยขวางนะคะ
เพื่อที่จะก่อเหตุรีดทรัพย์แล้วก็มีการทำร้ายร่างกาย
แล้วเห็นบอกว่าบังคับแก้ผ้าด้วย
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจาก
พลตำรวจตรีนพสินนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านบอกว่าตัวผู้เสียหายชาวจีนวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้

บอกว่าโดนตัวแก๊งคนจีนอ้วนผอมสองคนจับตัวกักขังในคอนโด
มีการทำร้ายร่างกายจับเธอถอดเสื้อผ้ามัดไว้กับเก้าอี้
ยังกับในหนังแล้วก็บังคับให้ผู้เสียหายโอนเงินค่ะ
ขู่บังคับให้โอนเงินจำนวน สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
พอได้เงินปุ๊บปั๊บก็หลบหนีไป
ตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจบอกว่าตอนนี้โจรอ้วนชาวจีนคนนี้คือนายจางจี้เนี่ยค่ะหลบหนีผ่านการ
เดินทางออกนอกประเทศด้วยการใช้พาสปอร์ตปลอมเดินทางไปที่กรุงพนมเปญกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว
ส่วนตัวนายซูเวยนะคะเห็นบอกว่าข้อมูลเบื้องต้น
นายสุเวยหลังก่อเหตุได้มีการขี่รถมอเตอร์ไซค์
กลับไปบ้านพักย่านสุธิสารตำรวจตามไปตรวจสอบค่ะ
ปรากฏว่าบ้านพักหลังนั้นมีคนจีนอยู่ด้วยอีกเจ็ดคน
แต่ที่เหลือเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ส่วนตัวคนก่อเหตุเองนายซูเวยตอนนี้ยังไม่เจอตัวเหมือนกันนะคะ
ตรวจสอบประวัติทั้งสองคนเบื้องต้น
พบว่านายจางจี้หมิงโจรผอมชาวจีนคนนี้ค่ะ
มีการเข้าประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบ
เข้ามาแล้วเข้าออกมาแล้วเนี่ยสามรอบนะคะ
ส่วนนายสุเวยค่ะเข้าออกประเทศไทยบ่อยมาก สิบสอง ครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ
แล้วทุกครั้งที่เดินทางเข้ามาก็จะเข้ามาในรูปแบบตีเนียน

แล้วก็วามาก่อเหตุแบบนี้กับสาวชาวจีน
ซึ่งก็ร้องเรียนผ่านตำรวจไทยนะคะ
เอาละค่ะเบื้องต้นตำรวจบอกว่าแม้ยังจับตัวไม่ได้
แต่ก็มีการออกหมายจับสองผู้ต้องหาแล้ว
ในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ข่มขืนใจผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายกักขังหน่วงเหนียว

ในขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของผู้บัญชาการ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

มีการก่อเหตุลักษณะแบบนี้กับชาวจีน
เพิ่มสูงขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ก็หวังว่าตำรวจเองก็จะมีการตรวจสอบกวดขัน
คนจีนที่เดินทางเข้าประเทศ
หรือว่าการตรวจสอบเหตุในพื้นที่ต่างทั่วประเทศ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีกค่ะ